เรื่องรักคุดอีกต่อเนื่องเลยละกันนะคะ

อันนี้สิบปีไม่มีความหมายแล้ว

ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับความรักของคู่นี้จริงค่ะ

แล้วก็เป็นนักแสดงชื่อดังด้วยนะคะ
ทั้งคู่เนี่ยอย่างที่บอกไปว่าคบหาดูใจกันมาสิบปีตั้งแต่ก่อนเข้าวงการ
แล้วพอคบกันมาเนี่ยคือไม่ได้มีเรื่องของมือที่สามเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะ
แล้วก็คุณเอกก็เคลียร์ชัดค่ะว่าที่เลิกรากันไปเนี่ย
ไม่มีเรื่องของมือที่สามอย่างที่ขาเมาส์ยืนยันกันมานั่นเองนะคะ
ทั้งสองคนเนี่ยเขาบอกว่าไปต่อกันในสถานะคนรักไม่ได้
แต่ยังมีความเป็นห่วงเป็นใยแล้วก็มีเป็นความเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันค่ะ
ส่วนความรักครั้งใหม่ในอนาคตถ้ามันจะเกิดขึ้นก็ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติค่ะ

วันนั้นที่เขาโพสต์อะไรอย่างนี้เราก็โทรไปถามว่าแบบเออโอเคเปล่าหรืออะไรอย่างนี้
มันก็ยังคือเราไม่ได้แบบปิดโทรศัพท์หายกันไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังแบบโทรคุยกัน
ยังคุยกันอยู่ตลอดครับยังคุยกันอยู่ตลอด
ทุกอย่างมันเกิดขึ้นสิบปีมันก็เป็นเรื่องดีแหละครับ
มันอาจจะไปต่อไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหรอก
เราก็ยังเราก็ยังคงแบบรู้สึกดีต่อกันอะไรอย่างนี้
ก็ไม่มีใครพูดถึงมือที่สามเพราะว่ามันไม่มี
ก็เป็นเรื่องของระยะเวลาด้วยแหละ
บางทีมันอาจจะแบบคือเหมือนเราคบกันตอนที่มันยัง
มันยังเขาเรียกว่าอะไรอะยังเด็กอยู่ด้วยตอนนั้นสิบปีที่แล้ว
ไม่ได้รีบว่าจะต้องมีหรือว่าไม่ได้แบบปิดโอกาสหรืออะไรอย่างนี้
ก็คือแบบเนี่ยเราก็ใช้ชีวิตของเราไปแหละ
เผื่อวันหนึ่งเราเจอใครหรือไม่แน่เราอาจจะก็ไม่รู้เหมือนกัน